ส่วนเรื่องนี้เหมือนกันค่ะก็กลายเป็นประเด็นเหมือนกันนะ
เรื่องของการจัดงานแต่งงาน
ดิวกับออร์แกไนท์ ออกมาไม่ตรงปกครับ
คุณผู้ชมคนเราในชีวิตจะแต่งงานสักกี่ครั้ง
บางคนเขาบอกว่าครั้งเดียวในชีวิตขอได้ไหม
นี่ค่ะภาพที่เอาให้ดูคือตอนตกลงกันไว้นะ
ว่าจะออกมาเป็นแบบนี้
คือภาพตัวอย่างจากออร์แกนไนท์
เขาก็มีภาพตัวอย่างที่จัดงานสวยงามนะ
เอามานำเสนอลูกค้า ลูกค้าบอกโอเคแบบนี้ชอบเลยพอใจ เลย ถูกต้องใช่
เลือกมาแล้วแต่สุดท้ายพอถึงวันงานจริงผ่างเลยค่ะ
ตกใจว่าเฮ้ยทำไมไม่เห็นเหมือนกับที่คุยเอาไว้เลยอะ
แบ็คดอปถ่ายรูปก็เอาไม่ครบด้วย
แล้วก็ยังมีเรื่องเอาเก้าอี้ที่จะวางสินทรงสินสอดอะไรพวกนี้
คุณผู้ชมมันกลายมาเป็นประเด็นแล้วอยากให้ดูข่าวนี้เพราะอะไรรู้ไหม

โดยฝั่งเจ้าสาวเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นคือ
ครับ ทีนี้ให้เจ้าบ่าวจัดการหมดเลยติดต่อไปเลยนะแล้วก็มีการส่งรูปตัวอย่างตกลงรายละเอียดงานวางมัดจำอะไรกันเรียบร้อย เขาจัดงานแต่งงานเนี่ยคือวันที่สองม ครับ
กราคม เอาให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะ ภาพที่ให้เห็นเนี่ย ว่ามันมันโอเคไหม ถ้าเป็น เจ้าสาว เออรับได้หรือเปล่าคืออย่างนี้ อ่าฮะ มันไม่ ตรงปก ตรงไหน
งานแต่งงานมีขึ้นวันที่สองถูกไหม

มาแต่วันนะจะได้มีเวลาในการเตรียมตัวจัดฉากให้สวยงาม
เจ้าบ่าวเจ้าสาวจะได้เช็คงานด้วย ปรากฏว่าบ่ายสามไม่มาจ้ะครับ
มาอีกทีห้าทุ่มแล้วห้าทุ่มเจ้าสาวนอนไปแล้ว

ตื่นแต่เช้ามืดอะ เออเจ้าบ่าวก็อะเจ้าบ่าวยังไม่นอน
ตรงไหนต้องทำอะไรหลังจากนั้นเจ้าบ่าวก็ไปนอน
เขาไม่ได้ถ่ายรูปส่งงานนะเออกลับไปเลย

ฝันร้ายมันเกิดขึ้นเมื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวตื่นมาแล้ว

มันเป็นฝันร้ายที่กลายเป็นจริงค่ะคุณผู้ชม
เพราะอะไรเฮ้ยมันไม่เห็นตรงแบบที่คุยกันไว้เลย
แล้วมันถึงวันงานแล้วจะเปลี่ยนอะไรก็ไม่ทันดูสิ
โต๊ะรับซองก็ไม่มี ขอดูภาพซุ้มหน้างานอีกที
ขอดูภาพซุ้มหน้างานอีกทีเมื่อกี้ที่ไม่มีโต๊ะรับ
รับซอง ใช่ ใน ซองซุ้ม หน้างานเออนี่อัน นี้
คุณภาพที่วางไว้ฉากที่วางไว้
โต๊ะที่เตรียมจะให้กล่องใส่ซองหายไปไหน

อีกอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดู backdrop ที่ตกลงกันไว้มันเป็น backdrop สำหรับผูกข้อมือ ตกลงกันไว้เป็นสีขาวดอกไม้สีแดงนะนี่ ใช่ ครับอันที่เป็นฉากแดงๆ ขอดู

หน้าแต่ละคนแดงไปหมดเลยอะ ใช่มันย้อนแสงแล้วก็ออกมาทึมมืดแบบนี้เนี่ยนะคะ
ทำฉากเสร็จแล้วเขาก็กลับไปเลยไม่เหลือสักคน
ฉากตรงที่ว่านับสินสอดอะค่ะ ก็ ไม่มีไม่มีเก้าอี้ให้ แล้วก็พวกช่างแต่งหน้าก็เลยไปยกเก้าอี้ของโต๊ะจีนมาให้นั่ง
โอ้ นี่แหละ โอ้โห แต่ฉากรดน้ำสังเนี่ยผมเนี่ยก็ขัดใจเหมือนกันนะ
เอาผ้าโปร่งสีแดงไปไว้ข้างหลังมันไม่สวยเลยอะใช่ดูสิ

เจ้าบ่าวก็โอนไปแล้วแต่ถามว่าเจ้าสาวอยากจะโอนไหมไม่เลย
คุณคิดดูสิเจ้าสาวเจ็บปวดขนาดไหนพอพูดถึงงานแต่งงานทีไรมันจุกมันเจ็บอะ
พูดไม่ออกมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วอะค่ะ

ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมอยากให้ออร์แกไนท์มาใช่ไหม

นายก๊อตซี่เนี่ยเป็นออร์แกไนท์วันนี้เลยนะ

เขาบอกว่าอันนี้ผมรับงานต่อกันหลายวัน

ก็เลยเตรียมงานหาของไม่ทันจริง

เออรูปแบบมันก็เลยออกมาแบบไม่ตรงปกอะ

ทุกอย่างที่สร้างสมมามาพังในงานนี้งานเดียวจริงค่ะ

แต่ทำยังไงได้มันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องพูด
ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้คนได้ฟังว่า

ยกเลิกหรือเทงานลูกค้าเลย
พยายามหาสิ่งที่มันไม่พบจริงๆ

ก็คือมีให้ครบแต่เพียงแค่ว่ารูปแบบงาน

ก็ไม่มีคำไหนที่จะพูดนอกจากคำว่าขอโทษ ไงแล้วเขาบอกว่าไม่ใช่ว่าจะหนีหรืออะไรนะนี่ทัก
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะไปขอโทษต่อหน้าเลย รวมถึงเอาง่ายๆเลยคุณผู้ชม ไอ้ที่เขาทำไปเนี่ย อันไหนเป็น
คือเขาหักออกหมดเลย ส่วนที่เป็นกำไรความจริงเขาจะได้ใช่ไหมเขาไม่เอาเขาคืนให้บ่าวสาวคู่นี้เลยอย่างน้อยเนี่ยมันจะได้คือเขาบอกว่าจะได้แสดงสปิริต

แล้วเขาก็บอกว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเลยนะคะ